เราไปต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่โค้งลิง
ชื่อโค้งของเขาโค้งลิงแต่ว่าโอ้โหโค้งลิงนี่ดุจริง

จะเห็นรถคันหนึ่งนะฮะขับมาแล้วแหกโค้ง
เสียงแตะเบรกดังเอี๊ยดเลย
ท้ายที่สุดพุ่งเข้าไปชนร้านขายรถจักรยานยนต์นะครับ
เขามาไงไม่รู้

ภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
ผู้ชายคนที่ขับรถเป็นคุณลุงนะ

แล้วก็แน่นอนกวาดรถจักรยานยนต์

เจ้าของร้านนำคลิปนี้มาโพสต์
พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าลูกค้ารีบ
กลัวร้านปิดแหมยังเขียนข้อความติดตลกอยู่นะ
แฮชแท็กที่มาของคำว่างานเข้านะครับ
อกจากนี้ทางร้านขายรถจักรยานยนต์มือสอง
ยังถ่ายคลิปความเสียหายที่เกิดขึ้นไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณโค้งหักศอก

ตอนนี้ชาวบ้านเรียกโอ้โหลิงดุจริงนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมือง

เมื่อกี้กล้องที่เห็นถนนอันนี้กล้องของร้านนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ

แล้วก็ได้ไปพูดคุยกับนายชูชัยประชันอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของร้านขายรถจักรยานยนต์มือสองผู้เสียหาย
ตัวเขาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าโชคดีที่ตอนเกิดเหตุเนี่ย
ปิดร้านแล้วเขาไปซื้ออะไหล่พอดี
ตัวเขาและน้องชายไม่อยู่ที่ร้านก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านเสียหายไปหกคัน
ประตูกระจกหน้าร้านท่อประปาก็แตก
ค่าเสียหายรวมกว่าสองแสนบาทนะครับ
ส่วนคุณลุงที่ขับรถคันนี้แหกโค้งมาเนี่ยนะฮะ
ก็บาดเจ็บครับคิ้วแตก
ส่วนคนที่นั่งมาด้วยกับคุณลุงก็บาดเจ็บเล็กน้อย
โดยลุงเขาให้การว่าแบบนี้ครับบอกว่าวูบหลับใน
ส่วนเรื่องเมาหรือไม่เมานั้นนะฮะ
ทีนี้เจ้าของร้านขายรถจักรยานยนต์มือ๒
ก็บอกว่าก็ต้องรอแล้วครับผลการตรวจเลือดจากโรงพยาบาล
เจ้าของร้านรถจักรยานยนต์มือสองบอกว่า
ปวดใจสุดก็ตรงที่ลุงเนี่ย
ไม่มีประกันรถนะคุณไม่มีประกันภัยนะฮะ

ก็ต้องเรียกค่าเสียหายจากลุงอย่างเดียวเลยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจรอให้ลุงมาเจรจาค่าเสียหาย

เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับ
แล้วก็หลานของลุงก็มาให้การกับตำรวจ
บอกว่าลุงมีโรคประจำตัวหลายโรคนะคุณนะ

เพราะดีที่ครั้งนั้นมีคนเห็นแล้วก็ช่วยเหลือลุงไว้ได้นะครับ
แต่ครั้งนี้คือคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
ลุงจะวูบหลับในอีกหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่เพราะได้ยินเสียงแตะเบรก
เอี๊ยดมาแต่ไกลแสดงว่าอาจจะไม่วูบหรอก
อาจจะยังมีสติอยู่แล้วก็เหยียบเบรกนะฮะ
แต่เรื่องเสียหลักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียหลักจากอะไรนะครับ
แต่ทีนี้เราก็ถามชาวบ้านบอกว่าโค้งตรงนี้มันอันตรายแค่ไหน
ชาวบ้านบอกโค้งลิงมันโค้งลักษณะเกือบหักศอกเลย
ชาวบ้านบอกว่าโค้งนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยนะครับ
แต่ก่อนก็มีแท่งปูนคือแท่งเบรีเออร์วางกั้นขอบทางไว้
แต่ทีนี้พอรถมันหลุดโค้ง
มันก็พุ่งไปอัดแท่งปูนจนมีคนตาย
ทางการเขาก็เลยเอาแท่งปูนออก
แต่ทีนี้พอเอาแท่งปูนออกรถมันพุ่งมาไหนล่ะคุณ
รถมันก็พุ่งมาข้างทางมาเข้าร้านของชาวบ้าน

ก็กลายเป็นอุบัติเหตุที่เราได้เห็นในคลิปนะครับ
ชาวบ้านบอกอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาดูหน่อย
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้